เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะและเป็นประจำ
ก็อย่างที่บอกว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่างไปประชาสัมพันธ์ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ก็มีเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มภาพน่ารักของท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เมื่อวานนี้มีภาพที่น่าตกใจสำหรับหญิงสาวที่บุกเข้าไป
ประชิดตัวท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อไปร้องเรียนเรื่องของคลื่นกระทบสมอง

มีนักเรียนนะคะเขาก็ไปโชว์เรื่องของการบังคับโดรนก็คือเครื่องบินบังคับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยอยากจะลองทดลองบังคับดูบ้าง
แต่ปรากฏว่าพอท่านนายกลองแล้วเนี่ยโดรนไปชนกับตึกแล้วก็ร่วงหล่นลงมา
ท่านนายกก็ต้องขอโทษน้องนักเรียนแล้วน้องนักเรียนเขาตอบว่ายังไงน่ารักดี

ท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่อเลยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศน่ารักนะคะ

น้องนักเรียนคนนี้เขาอธิบายฉะฉานเลย
กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยเขาเล่าเป็นฉากคือเห็นแววเลยอะ
ธิตอธิบายว่าโดรนใช้ยังไงบังคับยังไงเก่งมาก คุยกับนาย
ยกไม่ตื่นเต้นด้วยนะไม่กลัวด้วย เนี่ยโอ้โหพูดจาฉะฉาน